คุณผู้ชมครับได้เวลาในการเติมเต็มความทันสมัยให้กับคุณในช่วงนี้แล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับช่องทางในการที่จะรับชมวีดีโอต่าง
แล้วก็ได้เห็นโหลดคลิปเร็วอะไรต่างนานา
สมาร์ทโฟนราคาถูกลงคนก็เลยเข้าถึงมากยิ่งขึ้น
ดังนั้นนะครับไทยรัฐทีวีของเราเช่นเดียวกันไทยรัฐเองนะครับ
และแน่นอนไทยรัฐทีวีนะฮะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ
จึงได้รับรางวัลนี้มาทั้งนี้ก็เป็นประโยชน์ต่อผู้รับชมข่าวสารนั่นแหละครับ
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของเราฮะ

ทั้งกิจกรรมพิเศษที่เป็นการถ่ายทอดสด

ทั้งการติดตามผลงานของนักกีฬาทีมชาติไทย
ตลอดทั้งปีในปีนี้ก็ confirm ว่า

ทุกๆเดือนจะมีผู้รับชมวิดีโอกว่า หกพัน ล้านชั่วโมง
และรับชมขนาดอยู่นอกบ้านเพิ่มขึ้นถึงร้อยละหกสิบค่ะ
ทิศทางของบ้านเราสอดคล้องกับทั่วโลก
โดยในปีนี้จะเห็นการรับชมผ่านทางสมาร์ทโฟนมากขึ้น
จากราคาตัวเครื่องที่ถูกลง
รวมถึงแพ็คเกจค่าใช้งานอินเทอร์เน็ตต่างๆ ค่ะ
หรือเร็วขึ้นนะครับจำนวนคนที่จะดูก็จะมากขึ้นนะครับ
อีกอย่างหนึ่งแพ็คเกจต่างๆที่ที่เครือข่ายต่างๆ ออกปีนี้จะ

ปีที่แล้วเป็นแพ็กเกจสามกิกสี่กิก
แต่ปีนี้มันขยับไปถึง ห้าสิบ กิก หกสิบ กิกนะครับ
หมายความว่าคนไทยทั่วไปนี้สามารถดูมากขึ้น

บี้เดอะสกาหนึ่งในผู้สร้างสรรค์เนื้อหาวาไรตี้
บนยูทูปมานานถึงเจ็ดปี
บอกว่าเทรนด์หลัง จากนี้ จะเห็นการผลิตเนื้อหาวิดีโอที่น่าสนใจเอาชี้มาดูเลย

เราต้องให้ความสำคัญกับเขา
ไม่ว่าจะเป็นการทำวีดีโอที่มีการ ตอบโต้

ที่ต้องมีการแลกเปลี่ยนทัศนคติ

และเทคนิคที่สองคือการเพิ่มจำนวนคนดูใหม่

ถ้าแบบเร็วที่ทำกันก็คือ

หรือการทำยังไงก็ได้ให้มันไวรัลออกไป

และดึงเขามาติดตามเรา
และที่สำคัญคือความยาวของคลิปวิดีโอ

เพราะคนไทยจะดูวีดีโอจากสมาร์ทโฟนมากขึ้น

และเนื้อหากระชับเข้าใจง่าย
เพื่อให้เกิดผู้รับชมมากขึ้นค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน